ราชบุรีอันดับ สิบสาม ภายใต้โค้ชใหม่มาโกซิโมเน่นะครับ
ลูกทีมของโค้ชเบสผลงานออกสตาร์ทไม่ค่อยดีครับในฤดูกาลนี้
ครึ่งแรกเนี่ยก็ออกสตาร์ทกันมาเริ่มเกมครับ ยังจับจังหวะกันอยู่นะครับ
แต่เกมบุกของเมืองทองเนี่ยดูจะไม่ค่อยบู้บ้ามเท่าไหร่มีโอกาสบ้างแต่ไม่คมครับ
ศูนย์ศูนย์นะครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก กลับมาในช่วงครึ่งหลัง
อริสักไกรสอนเอาลุยหลบสองคนไม่พ้นแล้วเปิดแม่นซะด้วยครับ
ราชบุรีนำหนึ่งศูนย์ครับนาทีที่ห้าสิบ
ตัวสำรองครับสตีเฟนลองจิลครับไปแย่งบอลจากอดิศักดิ์แล้วก็เปิดให้กับยานิกโบลี่มง
สวนกลับของราชบุรีครับยิงติดณัฐวุฒิสมบัติโยธาตามเข้ามาซ้ำโดยคังซูอิลแม่นด้วยครับ
นาทีหกสิบหกเจ้าถิ่นหนีเป็น สองศูนย์ และกลายเป็นประตูตอกย้ำชัยชนะครับ ปล่อยให้นะครับ
ปล่อยให้บอลหลุดมาถึงนัทธวุฒิได้ยิงนะครับ
ยิงติดเซฟของดังวันลำไปลื่นอีกครับจังหวะจะตามเข้ามาเก็บ
ครับราชบุรีมีหกคะแนนขึ้นมาที่เก้านะครับ
ส่วนเมืองทองมีหกแต้มเท่าเดิมอยู่อันดับสิบ
หลังจากที่แพ้ราชบุรีครับส่งผลให้โค้ชเบ๊ไพโรธบวรวัฒนดิลก
กุญซือของกิเลนพยองประกาศลาออกจากการคุมทีมหลังจากก่อนหน้านี้
ชเบ๊เคยบอกไว้นะครับว่าจะพิจารณาอนาคตของตัวเองหลังจากผ่านห้านัด
และถึงเวลานี้ ก็ทำไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับ
ทำให้โค้ชเบย์ขอยุติบทบาทการเป็นเฮดโค้ชของทีมโดย ห้า เกมที่ผ่านมาครับ
ทำหน้าที่ในลีกห้านัดชนะสองนัดก็คือชนะเชียงใหม่กับเชียงราย
แล้วก็แพ้สามนัดให้กับประจวบแบงคอกแล้วก็ราชบุรีครับ
ผลในคู่อื่นชนบุรีเก็บสามคะแนนแรกครับเอาชนะพีทีประจวบ